เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้
เรานำเสนอข่าวไปกรณีพระเอาหม้อ
เขาเรียกว่าใบใหญ่มากเลย ทีเดียว ฟาดศีรษะของเณรถึงสอง ครั้งฟาดเณรใช่ไหม อืม
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลนะคะ
ล่าสุดเนี่ยไปลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์นี้

แล้วก็พระที่อยู่ในคลิปเนี่ยตอนนี้ย้ายวัดหนีไปแล้ว
อาจจะเกิดจากแรงกดดันที่ทนไม่ไหวนะคะ

เราไปเจอพระอายันฐานธรโมอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ
พระลูกวัดบุญบางสิงห์หมู่แปดตำบลสวนพริกไทย

กล่าวถึงกรณีหลวงตาใช้หม้อฟาดศีรษะถึงสามเณรค่ะ
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยพระครูบุญมังคลาจารย์เจ้าอาวาสก็รับทราบเรื่องทั้งหมดแล้วนะคะ
สำหรับสามเณรไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ส่วนหลวงตาที่ก่อเหตุตอนนี้ย้ายวัดไปอยู่ที่อื่นหลังทนกระแสกดดันไม่ไหวค่ะ
นายธวัชชัยดวงแสงนะคะลูกศิษย์เจ้าอาวาสที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็เล่าว่าช่วงเกิดเหตุกำลังทำกับข้าวให้เจ้าอาวาสที่อาภาษณ์
ส่วนพระคเชนหรือว่าหลวงตาเชนอายุหกสิบหกปีกลับมาจากบิณฑบาตพอดี
โดยก็มีสามเณรโกค่ะอายุสิบหกปีที่กลับมาจากบินทบาทก่อน
อยู่ระหว่างจัดเตรียมอาหารไว้ฉันเช้า
แต่จู่ค่ะหลวงตาเชนก็ได้เดินอ้อมไปด้านหลังสามเณร
ก่อนคว้าหม้อแขกขนาดเบอร์สี่สิบไปเทอาหารออก
แล้วก็ฟาดใส่ศีรษะสามเณรอย่างแรงถึงสองครั้ง
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เลยวิ่งเข้าไปห้ามปรามหลวงตา
ไม่ให้ทำร้ายสามเณรก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันนะคะ
ซึ่งหลังก่อเหตุหลวงตาเชนก็คงรู้ตัวค่ะว่าอารมณ์ร้อน
แล้วก็มีความผิดก็เลยขอย้ายไปอยู่ที่วัดอื่นแทนแล้วค่ะขณะนี้
แต่ก็ไม่ได้ไปสอบถามเพิ่มเติมว่าเอ๊ะก่อนหน้านั้นได้มี อารมณ์อะไรกันเกิด ขึ้นก่อนหรือ เปล่า อืมนั่นน่ะสิ
อยากรู้ด้วยว่าทำไมถึงเทข้าวทิ้ง

รู้แค่ว่าพระเนี่ยตามมาทีหลังเนรเนรบิณฑบาตเสร็จก่อนกำลังเตรียมข้าว
แต่เหตุการณ์ก่อนนั้นนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ